ข่าวใหญ่อีกหนึ่งข่าวเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นนะครับ
หนุ่มธาตุยาหลอนเอามีดฟันหัวยายแท้
หมกศพของยายใส่ท่อหลังบ้าน
เหตุการณ์นี้นะฮะตำรวจเข้าไปในพื้นที่บ้านตรงนี้นะครับ
แล้วก็ไปควบคุมตัวของคนก่อเหตุ
ส่วนศพยายแท้ของเขาถูกหมกอยู่ในท่อ
เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นนะครับที่ตำบลภูปออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบบ้านของคุณยายเขียว
ก็คือคุณยายคำพรคำยุธาอายุเจ็ดสิบหกปี
ไม่เจอเจ้าของบ้านในสภาพมีชีวิตหรอกครับ
เพราะว่าคุณยายเขียวเสียชีวิตนะฮะ
สภาพศพถูกแทงหลายแผลนอนตายอยู่ในท่อปูนหลังบ้านของตัวคุณยายเอง
ผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นหลานแท้ครับ
หลานแท้คนนี้ก็ไม่หลบหนีนะฮะ
สารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่า นะฮะเป็นลงมือฆ่าคุณยาย
หลังจากลงมือฆ่ายายแล้วใช้ชีวิตตามปกติ
เอาร่างยายไปหมกในท่อเอาผ้าอะไรคลุมไว้นิดนึง

ตำรวจควบคุมตัวได้ที่เถียงนาในไร่มันสำปะหลังนะฮะ

เจ้าหน้าที่พยายามสอบถามทำไมถึงฆ่ายาย

ระหว่างนั้นนะฮะญาติญาติได้เดินขึ้นมาบนเถียงนา
ถือด้ามขวานขึ้นมาด้วยเพราะอะไร
โกรธแค้นทำไมหลานคนนี้ถึงฆ่ายายแท้ได้
ญาติเนี่ยตะโกนพูดไว้เลยเป็นภาษาอีสานนะ

เหรอคือเร็วมากๆ เงี้ยนะ แล้วแล้ว มึงเร็ว มาก

ตัวเขาได้ยินนะยิ้มหัวเราะเบา
คุณคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ต้องห้ามทับห้ามปรามเลยฮะ
ญาติคุณยายก็โกรธแค้นซึ่งเป็นญาติกันทั้งหมดนะนะ

นี่คุณผู้ชมญาติเนี่ยก็คือคนเสื้อแดงเนี่ย
นายอนุรักษ์คำยุธานะฮะเล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อช่วงเช้าตัวเขาเองได้โทรถามหลานชาย
ก็คือคนก่อเหตุถามว่าอะไรรู้ไหม

ไม่เห็นยายตั้งแต่เมื่อคืนเห็นยายบ้างไหม

หลานชายตอบกลับครับบอกว่าไม่ต้องโทรมาหรอกนะ
ผมฆ่ามันแล้ว เรียกยายว่ามัน
จังหวะนั้นนี่คือเขาได้ยินอย่างนั้นยังคิดว่าพูดเล่นอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ผมฆ่ามันแล้วมันอยู่หลังบ้าน
ก็คือจุดที่หลานเอาไปหมกท่อนั่นแหละครับ
ตอนแรกนะญาติคิดว่าหลานพูดเล่น

พบว่าคุณยายกลายเป็นศพจริงถูกหมกท่อจริง
หลานฆ่าจริงนะฮะก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
คือบ่เห็นยายอย่างเดียวเมื่อคืน อืม ครับ ผมเลยว่าเลยถามมันเออโทรหายายเขียวกันนะผมว่า มันเลยว่าไม่ต้องโทรหรอก ล้มขามันแล้วโอ้ล้มขาคุณแล้วอยู่หลังบ้านว่าน้องเราเรียน ผมก็เลยพาเขามา ผมก็เลยพาย่างไปเบิ่ง ครับ ครับ อืม ครับ ผู้ผู้ที่เว้านี่เป็นหยังกับเฮา เป็นหลาน เป็นหลานครับ คุณผู้ชมฮะส่วนสภาพศพของคุณยายนะครับ
ที่จุดที่พบคุณยายก็คือท่อปูนหลังบ้านนะฮะ
คุณยายสวมเสื้อแขนกุดสีมพูนุ่งผ้าถุงสีน้ำเงินนะครับ
แล้วก็มีผ้าคลุมศพเอาไว้สองชั้นเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่เปิดผ้าคลุมศพออก
คุณผู้ชมเอาคุณยายมาตรวจสอบ
เบื้องต้นพบบาดแผลชะกันคุณถูกของมีคมฟันที่ศีรษะหนึ่งจุดแล้วนะ
กกหูซ้ายอีกหนึ่งจุดคอไหล่และหลังรวมหกแผล
หลานชายแท้เป็นคนฟัน
และอาวุธที่ใช้ก่อเหตุนะฮะเจ้าหน้าที่ตรวจสอบบริเวณโดยรอบ
พบมีดปังต่อเปื้อนเลือดตกอยู่บริเวณครัวหลังบ้าน
คาดว่าน่าจะเป็นอาวุธที่ผู้ก่อเหตุใช้เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด
คุณผู้ชมฮะทีนี้ครับญาติของผู้ก่อเหตุบอกแบบนี้นะครับ
บอกว่านายเอกชัยผู้ก่อเหตุมีพฤติกรรมเสพยาบ้า
ก่อนหน้านี้ญาติเคยส่งตัวไปบำบัดรักษาจนกระทั่งปัจจุบันนะยังเสพอยู่
และมักจะมีปากเสียงกับผู้เป็นยายบ่อยครั้งมีทั้งเรื่องขอเงิน
แล้วก็ถูกยายดุด่าว่ากล่าวเกี่ยวกับเรื่องขอเงินไม่ทำการทำงานนะครับ
วันก่อนเกิดเหตุคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
คือญาติออกไปทำธุระข้างนอกกลับบ้านมาในช่วงเช้า
จากนั้นได้ออกไปปลูกมันสำปะหลังกับนายเอกชัยผู้ก่อเหตุแล้วก็กับเพื่อนบ้าน
แต่ผิดสังเกตครับที่ยายเนี่ยทำไมไม่ออกจากบ้าน
ก็เลยพยายามโทรติดต่อหาคุณยายคำพรแต่นายเอกชัยเนี่ยอย่างที่บอกไปเดินกลับมาบอกไม่ต้องโทร
พอย่าตั้งสติได้เท่านั้นแหละคุณโทรแจ้งตำรวจตำรวจมาเปิดผ้าคลุมตรงท่อเนี่ยพบจริงๆนะฮะ
สาเหตุทางญาติคาดว่าเนื่องจากตัวหลานคือนายเอกชัย
เสพยาจนเกิดอาการหลอนประกอบกับอาจจะถูกยายดุด่าว่ากล่าวในหลายเรื่อง

คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานสพเมืองกาลสิน
พร้อมแพทย์เวรจากโรงพยาบาลกาลสินเนี่ย
ก็นำร่างของคุณยายไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลขอนแก่น
หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนทางด้านตำรวจก็แน่นอนแล้วฮะก็ต้องควบคุมตัวหลานชายแท้
ซึ่งตอนนี้แน่นอนหลานชายก็ยอมรับว่าก่อเหตุจริงแล้ว
เบื้องต้นได้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งก็คือยาบ้าโดยผิดกฎหมาย
นำตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ไม่น่าเชื่อนะคะแล้วคือญาติครอบครัวเนี่ยก็บอกด้วยว่ายา
เนี่ยเลี้ยงหลานคนนี้มาตั้งแต่เกิด